เริ่มต้นวันนี้ด้วยการดูเรื่องนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นมาสิบเจ็ดปี
ปีเหลืออีกสามปีคดีจะหมดอายุความ
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
ขณะที่อยู่ในระหว่างการประกันตัวสู้คดีนะครับ
ดูน้องคนนี้ฮะย้อนไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วเธออายุยี่สิบ
เรียนอยู่ชั้นปวสปีสองนะครับท่านผู้ชมครับในตอนนั้นนะเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับ
เรียนอยู่ปวสปีสองวิทยาลัยพาณิชย์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่ฮะทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู่ที่บ้านที่กระบี่
แต่ว่าตอนไปเรียนที่นครศรีธรรมราชในตอนนั้นน่ะไปอยู่คนเดียวอยู่หอพัก ค่ะ
ปัจจุบันต้องกลายเป็นเนี่ยฮะผู้พิการติดเตียง ใช่ค่ะแขนขาลีบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ครับ
ก็ทำได้แค่เปล่งเสียงแทนคำพูดแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
คุณพ่อคุณแม่อายุหกสิบกว่าแล้วอะต้องคอยดูแลอยู่ตลอดค่ะ
ดูแลมาสิบเจ็ดปีใช่ค่ะพูดยังพูดไม่ได้ฮะจะสื่อสารขอความช่วยเหลืออะไรต้องเนี่ยฮะ
ต้องทำเป็นเสียงเอา หรือไม่ก็ยกมือยกขาเท่าที่ยกได้อะ
เพื่อจะเป็นการสื่อสารบอกถึงการขอความช่วยเหลือ
ย้อนไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ
น้องผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อนางสาววันนาศรียาภัย

เกิดเหตุที่หอพัก หลังถนนสายอ้อมค่ายวัชิราวุฒิ
มีคนร้ายเข้ามาที่ห้องพักที่เธออาศัยอยู่นะครับ
แล้วก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือนอกจากทำร้ายร่างกายแล้วยังจุดไฟเผาด้วย

แล้วก็เอาทรัพย์สินไปเป็นเงินสด สี่พันห้าร้อย บาท
เป็น ขออภัยฮะทองคำรูปภัณฑ์ของ ผู้บาดเจ็บมูลค่าอีกกว่าสองหมื่นบาท

แต่ทีนี้ตอนที่ถูกทำร้ายเนี่ยถึงขั้นจุดไฟเผาด้วยเธออยู่คนเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องอยู่แบบนั้นสามวันค่ะกว่าจะมีคนมาเจอแล้วพาไปส่งโรงพยาบาล
เพราะอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะตะเกียกตะกายออกจากห้องแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือใครได้ ค่ะ
มาดูถึงอ้าวถูกทำร้ายแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล โอ้โห
คนร้ายเนี่ยเอาไม้หน้าสามตีตีเขาที่กกหูซ้ายตีจนสลบ
อืมแล้วจุดไฟเผาทั้งเป็นเลยนะคะ ใช่ครับ
ทางพ่อแม่ผู้ปกครองก็พยายามที่จะไปร้องขอความช่วยเหลือ
ด้านคดีความจากหลายหน่วยงานนะครับแต่คดีมันไม่คืบหน้า ใช่ค่ะ
คือคดีของตำรวจในพื้นที่เนี่ยเขาก็ทำคดีนั่นแหละ
ในตอนนั้นสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้นะฮะ
ซึ่งก็กลายเป็นแฟนที่เธอบอกเลิกไป เป็น ใช่
อดีตแฟนที่ไม่พอใจที่เธอบอกเลิกนะครับ
ก็มาทำร้ายแล้วก็เอาทรัพย์สินไป ตำรวจเนี่ย
ข้อหาที่ถูกแจ้งคือพยายามฆ่ากับปล้นทรัพย์ ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือจับได้นะคะไปจับนายคำรณสมยาพิทักษ์
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
ไปจับได้ที่ตลาดเทศบาลหนองย่าใส่อำเภอหนองย่าใส่จังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อวานนี้นะคะสองตุลาคมคือทางชุดจับกลุ่มเขาลงพื้นที่หาข่าว
รู้ว่าหนีไปอยู่กับญาติในหลายจังหวัดไม่ทำบัตรประชาชน
ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือหนีไปขายพริกแกงใต้
อยู่กับญาติที่ตลาดเทศบาลหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วตอนนี้มีเมียมีลูกแล้ว มีภรรยามีลูกชายคนนึงค่ะ โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนเข้าจับกลุ่มแต่เบื้องต้นนายคำรณยังปฏิเสธนะ

ซึ่งก็จับได้ที่ไหนที่เขาแจ้ง เอ่อจับ
นี่คุณแม่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือภาพที่คุณพ่อกับคุณแม่กำลังพา ลูกสาวนะฮะ ค่ะ
คือนางสาววันนาออกจากบ้านที่จังหวัดกะบี่จะมาที่นครศรีธรรมราช
จังหวัดท้องที่เกิดเหตุที่เธอเคยถูกทำร้ายไว้เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วเพื่อจะพาลูกสาวไปดูหน้าคนร้าย
โอ้โหเนี่ยคุณพ่ออุ้มไปแบบนี้นะคะ คนร้ายก็คืออดีตแฟนที่ อดีตแฟนที่แค่เธอคือบอกเลิกอะ
ใช่ขอเลิกแล้วโกรธแค้นเธอแล้วไปก่อเหตุแบบนี้เธอต้องทนทุกข์ทรมานมาสิบเจ็ดปี
ครับแต่พอเธอรู้ว่าจับคนร้ายได้เนี่ยนะคะแม่บอกนะครับ
แม่บอกลูกสาวว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะแม่บอกว่าลูกสาวทำหน้าดีใจและน้ำตาไหลออกมาทันที
โอ้โห แล้วถูกทิ้งไว้สามวัน นะคือถ้า ฟังจากที่คุณแม่นะฮะ คือพูดไม่ได้ไง ใช่
ของน้องที่เป็นผู้เสียหายเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับแม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือกลางดึก
วันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับทุกผู้ชมครับ
สิบเจ็ดปีก่อน ตอนนั้นลูกสาวเรียนอยู่ชั้นปวสปีสอง
วิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะฮะแล้วก็เช่าห้องพักอยู่คนเดียว
กลางดึกวันเกิดเหตุมีคนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่หอพัก บุกเข้าไปในห้องพัก
ทำร้ายร่างกายลูกสาวด้วยของแข็งซึ่งน่าจะเป็นไม้หน้าสามนะฮะ โดยตีเข้าที่ กกหูซ้าย
จนสลบนะครับก่อนจุดไฟเผาทั้งเป็นคนร้ายมีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยม
เพราะว่าลูกสาวทนความเจ็บปวดอยู่ลำพังถูกทิ้งไว้ในห้องพักนานถึงสามวัน
เพราะไม่มีใครรู้จนมีเพื่อนของลูกสาวไปพบก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วพบว่าโทรศัพท์มือถือทองรูปภัณฑ์มูลค่า สองหมื่น บาทและเงินสด รวม สี่พันห้าร้อย บาทหายไปนะฮะ
เนี่ยนะครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ค่ะ
ตำรวจในท้องที่ตามจับกลุ่มตัวนายคำรณหรือว่าบังหนิดได้นะครับ
คดีนะครับ ปรากฏว่าประกันตัวแล้วก็หลบหนีไป
นะครับจนถึงปัจจุบันนะฮะ ทางคดีมันก็ไม่คืบหน้า
ใช่ค่ะแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ไปร้องเรียนกับหลายหน่วยงาน
มากนะคะก็ไม่คืบหน้าสักที

สพเมืองนครศรีธรรมราชตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังจากนั้นเนี่ยพอมีการดำเนินคดี
มันมีปัญหาตรงที่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีลาออกไป
แล้วก็ส่งเรื่องฟ้องไม่ทันครับทีนี้ตัวคนร้ายก็หลบหนีไประหว่างประกันตัวด้วย

และคุณแม่บอกว่าสุดท้ายเลยก็คือมาร้องผ่านสื่อมวลชน
ขอบคุณสื่อมวลชนมากที่นำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นข่าว
พอร้องกับสื่อมวลชนปุ๊บตำรวจกองปราบยื่นมือเข้ามาช่วย
รื้อคดีขึ้นมาใหม่จนสุดท้ายจับคนร้ายได้ที่สุพรรณบุรี
ถูกต้องกองปราบเข้ามาทำคดีเลยนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายทางครอบครัวของนางสาววันนา
ก็ไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ไปขอบคุณตำรวจนะครับที่เข้ามาช่วยจับกลุ่มตัวคนร้ายจนได้
กองปราบชุดที่ทำคดีนะครับก็คือพันธุ์ตำรวจเอกเนติวงกุหลาบ
ภูมิกับการหนึ่งกองบังคับการกองปราบรามนะครับ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกเนติบอกว่าคดีนี้เนี่ยผู้เสียหายถือว่า
บาดเจ็บสาหัสนะครับสาเหตุเพราะว่านายคำรณ
ผู้ต้องหาหรือว่าบังหนิดที่เป็นแฟนเก่าโกรธแค้น ที่ผู้เสียหายขอเลิกนะครับ
จากการก่อเหตุเนี่ย ทราบว่าวันเกิดเหตุนายคำรณขี่จักรยานยนต์มาหาผู้เสียหาย
หอพักนะครับแล้วมีพยานได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ก่อนเสียงเนี่ยจะเงียบไปแล้วเห็นนายคำรณขี่จักรยานยนต์
ออกจากที่เกิดเหตุไปอย่างรวดเร็วนะฮะก็ถูกสารออกหมายจับเอาไว้
ติดตามจับกลุ่มตัวได้หลบหนีระหว่างประกัน
พนักงานสอบสวนที่ เป็นเจ้าของคดีก็ลาออกแล้วก็ส่งฟ้องไม่ทันด้วย
ผู้ต้องหาหลบหนีมากว่าสิบเจ็ดปีต้นปีที่ผ่านมา
แม่ผู้เสียหายมาร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกะบี่
แล้วก็มาร้องเรียนที่กองปราบให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัว
เพราะว่าคดีใกล้จะหมดอายุความนะครับ
สุดท้ายแล้วผู้ต้องหาไปพักอาศัยกับญาติในหลายจังหวัด
ไม่ทำบัตรประชาชนไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ
กองปราบติดตามสืบสวนจนรู้ว่าไปขายพริกแกงใต้อยู่กับญาติ
ที่ตลาดเทศบาลหนองย่าไซสุพรรณบุรีนะฮะ
มีเมียมีลูกหนึ่งคนแล้วก็วางแผนจับกลุ่มจนได้
แต่ว่าตอนนี้ ยังปฏิเสธอยู่นะฮะ ยังปฏิเสธอยู่โอ้โหใช่ค่ะใช่
แต่อย่างน้อยใช่ทางครอบครัวบอกว่าดีใจนะคะ
เพราะว่าใกล้จะหมดอายุความแล้วตอนแรกหมดความหวังไปแล้วนะ
คุณภาคภูมิว่าโอ้โหคงจับคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้
สุดท้ายจับได้ต่อให้ปฏิเสธยังไงตำรวจบอกว่าหลักฐานมันมี
คืออีกสามปีเนี่ยก็อยู่แบบหมดคดีเลยอะใช่ไหม